ดูซะหน่อยว่าคู่นี้จะเคลียร์กันจบครบลงตัวหรือเปล่า

สำหรับดีเจแมนแล้วก็ใบเตยนะคะ

หรือยังนะคะปีนี้คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่ายังไม่แต่งค่ะ
เพราะว่ายังไม่พร้อมนั่นเองนะคะแล้วก็สาวใบเตยบอกด้วยนะว่ายังต้อง
เคลียร์คิวเพื่อไปผ่าตัดทอมซินค่ะที่เกิดจากการใช้เสียงเป็นเวลานานๆ

คือเรื่องมาขอเนี่ยมันคือผู้ชายเลยคือเขาจะเซอร์ไพรส์เมื่อไหร่
มันก็เมื่อนั้นเนาะตัวใบเตยเองแบบมันก็ไม่ได้กะเกณฑ์อะไร
เขาก็เป็นคนที่น่ารักแล้วเขาก็รู้ว่าเราตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่แล้ว
งานเขาก็เยอะ มันเป็นช่วงแบบ เขาเรียกว่า พีคแบบไม่รู้ตัวค่ะ
ตอนนี้คือแย่มากแล้วคือคุยกับหมอแล้วว่าต้องผ่าตัดด้วย
ตอนนี้ก็คือเต็มที่สุดก็คือตอนเมษา น่าจะหลังจากนั้นเลยค่ะ
เมื่อกี้ดีเจแมนคุณสังเกตเห็นตาล็อกแรกเลยนะ
บอกว่าจะเซอร์ไพรส์เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะผู้ชายตาล็อกแรก ตาล็อกแรกเลยนะ
แต่ต้องพูดนิดนึงของใบเตยเนี่ยไม่ว่าจะมีการคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการแต่งตัวยังไง
แต่ถ้าเรื่องความรักเนี่ยวิจารณ์เธอไม่ได้นะเอาจริง
เพราะว่าเธอมีรักเดียวใจเดียวรักดีเจแมนมาตั้งแต่ต้น
จนตอนนี้ไม่เคยมีข่าวกุ๊กกิ๊กกับคนอื่นเลย ถูกต้องคุณผู้ชมนะคะ
ชมอยู่เหมือนกันนะ ใช่ก็เป็นกำลังใจต่อไปนะคะ หลายคนอยากเห็นงานแต่งงานเหลือเกินคุณผู้ชม